ระหว่างเจ้าของคลิปกับรถตู้คันหนึ่ง
อ้างว่ารถตู้คันนี้ปาดหน้าเธอก่อน

สรุปสุดท้ายค่ะลงมาเคลียร์กัน
ไปดูคลิปตอนเคลียร์หน่อยค่ะ
นี่ค่ะรถคู่กรณียืนด่าอยู่ข้างล่าง

เพราะว่าทั้งสองคันจอดรถ

ทำให้รถของเธอต้องเบรกจนหัวทิ่มเลย
บีบแตร่เตือนไป
โชเฟอร์รถตู้เปิดกระจก

แล้วก็แจกกล้วยมาให้ด้วยนะ
กล้วยในที่นี้ก็หมายถึงคำที่มันคล้ายกันนั่นแหละนะคะ
ทำให้เจ้าของคลิปตามค่ะตามไปปาดคืน

สุดท้ายลงมาเคลียร์กันตามคลิป

ก็มีความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปค่ะ
บางส่วนก็บอกก็พอกันนั่นแหละทั้งสองฝ่าย

ที่พอเกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วมาขับปาดไปปาดมา
คนอื่นบนท้องถนนล่ะเขามองแบบนี้นะ
ส่วนอีกหนึ่งคนอีกหนึ่งกระแส
ก็คือมีชาวเน็ตเห็นว่า
ยกเรื่องลุงวิศวะจำได้ไหม

ทันทีที่ตัดสินใจหมายถึงเจ้าของคลิปนะ
ทันทีที่ตัดสินใจไปปาดเอาคืน
จะไม่ถือว่าตัวเองเป็นฝ่ายที่ถูกแล้ว

ทั้งที่วัยรุ่นไปต่อยแกก่อน
เพราะคลิปมันฟ้องว่าก่อนที่จะยิงลุงวิศวะ

แล้วก็ขับไปปาดหน้ารถตู้เด็ก

สุดท้ายคลิปนี้มันก็ตีกลับมาผิดทั้งคู่
เขาบอกว่าสรุปสุดท้ายทำไมไม่ขับหลบกันไป
ด่าก็ด่าแหละด่าเสร็จแล้วก็หลบกันไป